บอกว่าชาวเน็ตช่วยดูหน่อยเขาบอกว่าเขางงตกลงกินได้ไหมอะ
ปลาหมึกเนี่ยค่ะถ้าเกิดกลางวันเนี่ยมันก็เป็นคือปลาหมึกหั่นชิ้น
แต่พอกลางคืนปิดไฟปุ๊บ มันกลายเป็นว่าเรืองแสงได้อะ
เราไปหาคำตอบมาให้แล้วนะคะว่าทานได้ไหม
คุณคุณเคยเห็นไหมหมึกเรืองแสง
เจ้าของคลิปบอกว่าเขาเคยเห็นแต่กุ้งเรืองแสง
ไม่เคยเห็นหมึกเรืองแสงเขาก็เลยงงว่าตกลงกินได้ไหมนะคะ
อย่างที่คุณเห็นล่ะค่ะเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้
หลังจากนั้นก็มีการเขียนแคปชั่นขึ้นนะคะ

ผู้ใช้เฟซบุ๊กนะคะเขาบอกว่าหมึกที่ซื้อเนี่ย
ก็ซื้อมาจากตลาดแล้วก็ไปล้างทำความสะอาด

ก็เลยสังเกตเห็นว่าหมึกมันเนี่ยเรืองแสงได้
ทำเอาตกใจเพราะตกลงจะกินได้หรือไม่
จึงนำมาโพสต์ถามความเห็นกับชาวเน็ต
เพราะถามคนแถวบ้านเขาบอกว่า
เป็นเพราะปลาหมึกมันสดมากก็เลยปล่อยแสงได้นะคะ
ส่วนตัวแล้วสำหรับผู้โพสต์เอง
เขาบอกว่าเขาเคยเห็นแต่ข่าวกุ้งเรืองแสงนะคะ

เมื่อสองปีก่อนก็เคยเป็นข่าวมาแล้วด้วย
ทางอาจารย์เจตหรือว่าอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
อาจารย์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
นี่ค่ะท่านเคยโพสต์ผ่านเพจท่านนะครับ
บอกว่าหมึกเรืองแสงเป็นหมึกจริงที่ติดเชื้อจุลินทรีย์
ถ้าทำให้สุกด้วยความร้อนแล้ว

และหมึกนั้นก็สามารถนำมาบริโภคได้
จบข่าวเป็นการตอบคำถามแล้วนะคะ

จุลินทรีย์มันอาจจะทำให้เกิดเป็นเชื้อโรคตามมา เชื้อโรคตามมา

อย่างที่เราบอกกันกินร้อนตอนนี้ช้อนฉันด้วย
ห่างกันสองเมตรพยายามโยงเข้าไป ป้องกันโควิดกัน